ลูกค้าในร้านอาหารใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ละคนก็นั่งกินอาหารกันอย่างบันเทิงเริงใจแต่จู่
มีแขกไม่ได้รับเชิญมาในร้าน

คุณชิสาคุณผู้ชมดูนะคุณดูอาการของผู้หญิง
คนนั้นแล้วคุณจะนึกตามแล้วเธอไปเห็นอะไร

กรี๊ดเท่านั้น อันนี้คือของจริงเลย

แล้วคำถามคือทำไมมันไปอยู่บนฝ้าเพดาน แล้วตัวใหญ่มากนะ ตัวใหญ่มากเป็นคลิป
กล้องวงจรปิดในร้านแห่งหนึ่งนะคะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา

แล้วก็ลูกค้าแต่ละโต๊ะก็รับประทานอาหารกันอร่อยแต่ทันใดนั้นเอง
ทุกสายตาจับจ้องไปที่ฝ้าเพดาน
และก็ได้ไปพบกับแขกไม่ได้รับเชิญตัวนี้

ดูดิแล้วมันก็ไต่เดินผ่านไปแบบสบายใจเฉิบ

ดีอย่างหนึ่งที่ว่าช่องมันเล็ก
ไม่งั้นมันอาจจะลงมาแล้วนะ
ตรงนั้นมันเป็นช่องเหมือนเป็นไฟทรงสี่เหลี่ยม ค่ะ
แล้วพอหลอดไฟมันหลุดมันอาจจะด้วยความมันเดินเหยียบ
หลอดไฟมันโบ๊ะลงมาก็เลยทำให้เห็นว่าตัวไหนที่ทำให้หลอดไฟหลุดลงมา
ทุกคนก็จะไม่รู้เลยนะว่าเบื้องบนนั้น

ปกติเวลาได้ยินเสียงฝ้าเพดานเราจะคิดว่าหนู
แต่อันนี้ผมไม่เล็กนะคะ

จริง แล้วคลิปนี้นะเจ้าของร้านเขาไปโพสต์ลงในติ๊กต๊อกด้วยนะ
เขาบอกดูแล้วตัวมันใหญ่มากแล้วใส่แคปชั่นในคลิปว่า
ต้องเอาเลขร้านไปซื้อนะ

ซึ่งเขาก็ไม่รู้มันมาอย่างตรงนั้นได้ยังไง
ซึ่งหลังจากโพสต์เผยแพร่ไปเนี่ยนะ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันเยอะ มาก ว่า

เลขที่ร้านก็คือสามสองศูนย์ อ๋อนี่ไง

แต่ก็คือเข้าใจว่าร้านมันอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
มันก็อาจจะเป็นไปได้มันอาจจะมีช่องอะไรก็แล้ว
แต่ที่ทำให้ตัวนี้มันเดินลอดเข้าไปได้

มาแต่เมื่อไหร่ เลขที่ร้านเนี่ยสามสองศูนย์เนี่ย มาเมื่อไหร่ นั่นน่ะสิ
มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่ายังไม่มานะข้ามไปก่อนได้

ตามมานานแล้ว ดูทุกงวด

ผมซื้อลอตเตอรี่ผมซื้อสามสองทุกงวด

นั่นไงก็อย่างนี้ ก็รู้อย่างนี้

เพราะฉะนั้นอย่าไปปักใจเชื่ออะไรให้มันมากจนเกินไป